สองหลักครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายรายใหม่นะครับ รวมสะสม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ แล้วก็หายป่วยไป เก้าร้อยสี่สิบ รายนะครับ ตอนนี้ครอบคลุมทั้งหมดที่
มีรายงานมาคือ หกสิบเจ็ด จังหวัด
มีเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเป็นสองรายนะครับ

ลดลงเยอะจากง่ายๆก็ได้วันละเจ็ดแปดร้อยอย่างไม่มีอย่างออกมาวิ่งอย่างเงี้ย
เต็มที่ก็วันละร้อยสองร้อยพอได้ค่ากับข้าว

เพราะว่าเราไม่ค่อยวิ่งก็ สามสี่ วันไปเติมที
ลำบากไม่ลำบากทุกวันนี้เต็มที่ก็วิ่งได้ร้อยกว่าบาท
ที่เคยได้ห้าหกร้อยเป็นพันก็เหลือร้อยกว่าบาทเต็มที่ทุกวันนี้
นี่มาตั้งแต่ตีสี่ ได้เงิน ร้อยกว่าบาท
ถ้าไม่ออกมาก็ไม่มีกินอะเงินในธนาคารไม่มีแล้ว

ลงไปแล้วก็เหมือนที่บอกว่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราคุยกันต่อนะคะ
เมื่อวานนี้เวลาค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็มีประเด็น
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวันนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือก็จะไม่สามารถสรุปประเด็นได้ทั้งหมด

ก่อนที่เราจะคุยกับทางแขกรับเชิญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในส่วนของคนที่เป็นคนที่มีรายได้น้อยนะคะ

หรือว่าเป็นพี่น้องเราที่ไม่สามารถจะเข้าถึงอินเตอร์เน็ตนะคะ
ไม่ได้มีมือถือแล้วก็ไม่ได้รู้ข่าวไม่ได้รู้เรื่อง

ว่ายังไงเข้ายังไงทำยังไง
อย่างนี้เนี่ยคือรัฐบาลจะมีเก็บตกนะคะคุณผู้ชม
คือมีเก็บตกกลุ่มคนที่ไม่ได้สามารถเข้าถึงลักษณะการใช้งาน
การลงทะเบียนออนไลน์แบบนี้ได้นะคะ
ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รัฐบาลยังจะดูแลนะคะ
นอกเหนือจากนี้ย้ำค่ะในส่วนของเกษตรกรนะคะ
เกษตรกรเองที่ลักษณะการรวบรวมตัวเลขมีตัวเลขอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เกษตรกรมีใครบ้างกี่ล้านคนเนี่ย
อันนั้นจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเกษตรกรนะคะ
แม้ว่าจะมีคนถามว่าทำทั้งเกษตรด้วยแล้วก็ทำทั้งอาชีพอื่นด้วย
คือจากที่ฉันฟังสัมภาษณ์แล้วก็อ่านข่าวเยอะนะคะ
ในส่วนของสำงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยก็คือว่าลักษณะเดิมเป็นต้นทางเลยว่า
ใครที่มีชื่อสังกัดอยู่ที่ใดแล้วจะเอาอันนั้นเป็นหลักนะคะคุณผู้ชม
และนอกเหนือจากนี้ค่ะเราจะยังมาต่อวันนี้ด้วยคำถาม
อาจจะเป็นชุดเดิมบางส่วนแล้วก็จะขยายความมากขึ้นนะคะ
กับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงการคลังนะคะ
ดรชาญกฤษเดชวิทักษ์สวัสดีค่ะผู้ช่วย

ค่ะเรียนเอาอย่างนี้นะคะเมื่อวานนี้เราค้างคากันอยู่หลายเรื่อง
แต่ทีนี้เอาของใหม่ก่อนตกลงแล้วเนี่ยชัดเจนแล้วหรือยังคะ
ว่าสามเดือนที่เปลี่ยนเป็นหกเดือนจะกลับมาเป็นสามเดือนอีกครั้ง

ครับเอ่อเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากนะครับในวันนี้นะครับครับ
ประเด็นนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า
เหตุผลที่ทางท่านรัฐมนตรีอุตมะนะครับนำประเด็นกรอบเวลา หก เดือนเนี่ย
เข้านำเสนอต่อที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เหตุผลเนี่ยมันคืออะไร ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดพวกเราจำกันได้นะครับ
มาตรการ เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม เนี่ยจะมีกรอบเวลานะครับในการเยียวยาพี่น้องเนี่ยเพียงสามเดือนถูกไหมครับ

นะครับ แล้วก็เหตุผลที่ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยนำเข้าครม.เพื่อขอขยายกรอบเวลามาเป็นหกเดือนณปัจจุบันเนี่ย
ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์พิษโควิดเนี่ยนะครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบนะครับ
ยังไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับว่ามันจะจบลงอย่างเร็วหรือว่าจะยืดเยื้อออกไป นะครับนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทาง ของทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับในการนำเสนอคอรมอเนี่ยก็เลยตั้งภาพเอาไว้ว่าถ้าเกิดเคสเลวร้าย วิกฤตโควิดอาจจะยืดเยื้อออกไปสามเดือนไม่จบอาจจะยืดเยื้อออกไปเป็นหกเดือน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการนำเสนอโครงการก็ ขอวางกรอบงบประมาณสำหรับหกเดือนเอาไว้ก่อนเลยดีกว่า นะครับนะเ พื่อที่ว่าทางครม.ค่ะ เนี่ยจะได้อนุมัติมาแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะได้จัดเตรียมงบประมาณเพื่อที่จะกันเอาไว้ไม่เอาไปใช้ใน กิจกรรมอื่นๆต่อไปเห็นภาพไหมครับ อันนี้เพราะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตอนนี้ถ้าจะเอาสรุปตอนนี้ก่อนเนี่ยคือสามเดือนได้แน่ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับคุณจอมขวัญนะครับ แล้วก็เรามาติดตามสถานการณ์กันเพิ่มเติมนะครับ ข่าวดี ส่วน
ข่าวดีคือตอนนี้เนี่ยกรอบวงเงินงบประมาณเนี่ยนะครับที่ทางกระทรวงการคลังการเอาไว้มีสูงสุดถึง หก เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับพี่น้องทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านนะครับนะ เรามีสูงสุดให้ถึง หก เดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาติดตามสถานการณ์โควิดในประเทศกันครับ
ว่ามันจะยืดเยื้อออกไปถึง หก เดือนหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมัน สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เร็วกว่า หก เดือน
หารจัดการอย่างไรต่อไป ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงนะครับ
ว่าเราก็จะนำงบประมาณที่ มีคงเหลืออยู่นั้น
ไปช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องนะครับในกลุ่มอื่นนะครับ
ที่ได้รับพิษโควิดด้วยเช่นกันนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไป อัดฉีด
ในส่วนของงบประมาณสาธารณสุขในการจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันนะครับ

แต่ทีนี้ในช่วงวันหลังจากประชุมคอลโมนะคะอังคารพุธที่ผ่านมาเนี่ย
เข้าใจว่าเป็นหกเดือนกันไปแล้วเนี่ยนะคะ
เรียนย้ำอีกทีก็คือว่าถ้าเอานะตอนนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณลวรนนะคะหรือว่าจะเป็นคุณอุตมะก็แล้วแต่ออกมาพูดเนี่ย
คือแน่นะสามเดือนส่วนหกเดือนเป็นกรอบที่เตรียมเอาไว้ให้ถึง
คือเพิ่มไปอีกสามเดือนทีนี้จะประเมินเมื่อไหร่คะ
อันนี้ยังตอบไม่ได้ครับเราจะติดตามสถานการณ์
ใกล้ชิดกันเป็นระยะระยะครับนะครับ
ทีนี้มาในส่วนของการโยงมาจากสามเดือนหกเดือนนะคะ
ประเด็นเรื่องของสี่กลุ่มหลักที่ได้แน่นะคะ
ก็คือมะคุเทศนะคะคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แท็กซี่แล้วก็พี่วินเนี่ยนะคะทีนี้กลุ่มของคนขายสลากก่อน
คนขายสลากเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยที่แน่เนี่ยนะคะ
งวดที่ควรจะออกมันถูกเลื่อนไปเป็นต้นเดือนพฤษภาคม
สมมุติว่าตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปกลับมาขาย
แล้วออกสลากได้ตามวาระระยะของสลากเนี่ยนะคะ
คนกลุ่มที่เป็นผู้ค้าสลากเนี่ยยังจะได้จนครบสามเดือนไหมคะ
เดือนนี่คือยืนพื้นสามเดือนครับ
ทุกท่านจะได้รับสามเดือนอย่างแน่นอนครับ
แล้วถ้าสมมุติกลุ่มสลากนะคะกลุ่มผู้ค้าสลากกลับมาขายได้
สมมุติพฤษภาคมกลับมาขายได้มันยังอยู่ในกรอบสามเดือน
คำถามคือแล้วอย่างนั้นเขาได้รับผลกระทบจากโควิดตรงไหนคะ
ถ้ากลับมาทำงานของเขาได้เหมือนเดิม
ครับประเด็นนี้เนี่ยเนื่องจากพิษโควิดมันเกิดขึ้นนะเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรายรับของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับ
ของประเทศเราเนี่ยก็มีนัยยะว่าน่าจะมีเงินเข้ากระเป๋าน้อยลงนะครับ ไม่ว่า ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถูกจำกัดชั่วโมงทำงานก็ดีถูกตัดเงินเดือนก็ดี
หรือแม้กระทั่งถูกพักงานไปเพราะว่าสถานประกอบการถูกปิดไป
เพราะฉะนั้น เนี่ยจากประกาศดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับนะ ค่ะ
จึงทำให้มีความเชื่อได้ว่า พี่น้องเนี่ยรายรับจะน้อยลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะจับจ่ายออกมานะครับสู่ภาคการบริโภคภายในประเทศก็ดี
รวมถึงไปจับจ่ายใช้สอยในสินค้าที่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก็ดีเนี่ย
ก็มีนัยยะว่าจะลดน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่า
ผู้ค้าสลากเนี่ยถึงแม้ว่าจะกลับมาขายได้แล้วเนี่ยทำไมยังต้องมีการเยียวยา
เพราะรายรับเขาอาจจะมี มีการปรับลดน้อยลงครับ
เข้าใจค่ะอันนี้ที่ถามเนี่ยไม่ได้ไม่อยากให้พี่น้องสลากได้นะคุณผู้ชม
แต่เอาให้ชัวร์ว่าเดี๋ยวจะไปมีการเถียงกันอีกนะถ้าเกิดกลับมาขายได้เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยการันตีนะคะสี่กลุ่มที่ว่าไปเบื้องต้นเนี่ย
เป็นกลุ่มที่ได้แน่แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่จะต้องได้ครบสามเดือนเป็นอย่างต่ำนะคะ
ค่ะทีนี้ค่ะในส่วนของ ข้อมูลทางเทคนิควันนี้ค่ะท่าน
มีปุ่มที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ กลุ่มที่เพิ่มคือกลุ่มไหนครับ อ่า
เรื่องของการ เอางี้เรียนปูใหม่หมดเลยนะคะคือวันนี้มันมีคำอธิบาย
เรื่องของคนที่พยายามจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลของตัวเองนี่เรายังไม่รวมถึงกรณีของคนที่งงงนะคะ
ว่าเอ๊ะทำไมเงินไปเข้าบัญชีอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มันมี คำอธิบาย อยู่หลายเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของ คำอธิบายแล้วความหมายทางที่ประชาชนจะเข้าใจนะคะ
เรียนทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาตามไทยรัฐออนไลน์นะคะถ้ามันมีขึ้นว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน
อ่าใช่ครับ อ่าส่วนใครนะคะคุณผู้ชมที่ได้ว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
แปลว่าได้นั่นแหละนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขา เขาจะโอนมาให้นะคะขึ้นไว้ให้ เฉยๆนะ เอ่อ
ขอเรียนคุณจอมขวัญนะครับฝากไปทางพี่น้องประชาชนที่รับชมรายการนะครับ
ว่าในเรื่องของข้อความที่ขึ้นโชว์สถานะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ
หรืออะไรตรงจุดนี้เนี่ยที่เกิดข้อความสับสนนะครับนะตรงจุดนี้เนี่ยฝากพี่น้องประชาชนครับ
ไม่ต้องสนใจมาก เพราะบางทีเนี่ย ขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยอาจจะเร็วกว่า
นะครับในส่วนของฐานข้อมูล เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องอาจจะได้รับเงินได้รับเงินโอนไปนะครับ
เรียบร้อยแล้วเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วแต่บางทีเนี่ยสถานะยังไม่ปรับเปลี่ยนเห็นภาพไหมครับ
นะเพราะฉะนั้นผมขอฝากไว้ตรงนี้ครับที่ขึ้นโชว์ข้อความทั้งหลายผ่านทางสถานะต่างๆ อาจจะทำให้พี่น้องเกิดความสับสนนะครับ
อันนั้นถือว่าถือว่าถือว่าอัปเดตกว่านะครับรวมถึงถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยได้สิทธิ์ในการรับเงิน ห้าพัน บาท
บาทเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีของพี่น้องเนี่ยประจำวันนะครับก่อนช่วง สิบโมงเช้าครับ
ยังไงนะคะคือแปลว่าถ้าถ้าหลังสิบโมงไม่ได้ก็คือไม่ได้ของวันนั้นเหรอคะ
ใช่ประจำวันเนี่ยจะทำการโอนให้แล้วเสร็จก่อนสิบโมงเช้าครับใช่
ถ้าเกิดหลัง สิบ โมงแปลว่าพี่น้องก็อาจจะไม่ได้เข้าข่ายผ่านสิทธิ์ประจำวันนั้นครับ

จะจะเป็นอย่างนี้ทุกทุกครั้งใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะได้ของวันนั้นจะได้ก่อนสิบโมงของวันนั้น

เนี่ยนะคะคือสรุปแล้วทางดรชันกฤษ

ใช่ครับนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปสนใจมากพอ
บางทีอาจจะไม่อัปเดตครับนะฮะที่ขึ้นโชว์สถานะครับ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้นะคะตัวหลักเลยคือให้ดูข้อความ
ต้องถูกต้องนะครับ แต่ทีนี้
แต่ทีนี้มันมีบางอย่างมันมีสถานะบางอย่าง
ที่มันอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขไม่ไม่ต้องดูเหรอคะ?
โอเคประเด็นนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้
ผมขออนุญาตเรียนชี้แจงเพิ่มเติมนะ
ทุกคนคงคงคงดีใจนะครับนะว่าผ่านผ่านคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ในกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ

ระบบจะส่งไปว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับนะนี่คือกลุ่มที่สองกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ข้อมูลอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ
ไปนะครับในระบบออนไลน์เพื่อ
ส่งข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ

แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้
บางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่าน
เนื้อหาละเอียด หรือว่าอาจจะรีบร้อนในขั้นตอนการลงทะเบียน
อาจจะมีการกรอกข้อมูลผิดยกตัวอย่างเช่น

หรือว่าการโอนเงินพร้อมเพย์ที่ถูกกับ
ตรงจุดนี้เนี่ย ทางระบบเนี่ยนะครับผ่านทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้เร่งพัฒนานะครับให้มีฟังก์ชันงาน
ให้พี่น้องเนี่ยสามารถเข้าไปปรับแก้เนื้อหาของ การกรอกบัญชีธนาคารแล้วก็
หมายเลขพร้อมเพย์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้เลยนะครับ

ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือวันที่เก้าวันนี้นะคะ
ก็คือคุณสมบัติไม่ตรงคือก็จะเป็นกลุ่มคนที่พอได้พอได้แล้วเนี่ย
เท่ากับว่าไม่ได้แล้วไม่ต้องคิดจะแก้ไขอะไรคือไม่ได้ถูกกรอง
ไม่ได้แล้วต้องออก
ไปเข้าร่วมในมาตรการอื่นถัดไปนะครับพี่น้องครับ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของวันที่สิบเดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติวันวันที่เก้านี้เนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้เนี่ยแปลว่าก็ยังต้องรอวันอื่นอื่นถูกไหมคะ
เพราะว่ามันยังกรองไม่หมดยี่สิบกว่าล้านคนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ผู้ที่ผ่านคุณสมบัตินะครับล็อตล็อตแรกนะครับ
เพียงหนึ่งล้านหกแสนคนเท่านั้นเอง นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายเนี่ยในโควต้า แปดเก้า ล้านคนเนี่ยนะครับ
ยังมีอีกเยอะเลยที่ยังจะได้รับสิทธิ์
นะครับนะการเยียวยาหากคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ
ก็เดี๋ยวฝากพี่น้องประชาชนเนี่ยนะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าข้อมูลไม่ชัดเจนเนี่ยคือจนถึงณตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับนะคะคือจะได้รับคือเริ่มวันที่สิบเอ็ดแล้วก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบสองที่จะมีการส่งเพื่อให้เข้าไปแก้ไขข้อมูลถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อ่า
นอกเหนือจากนี้ค่ะเอาคำถามเบี้ยใบ้รายทางเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะคือเช่นบางคน บอกว่าเขาก็กรอกข้อมูลเขาถูกแล้วนะแต่ทำไมไอตอนกรอกก็ยังบอกมันมันผิดมันผิดอยู่เขาก็ตรวจของเขาดีแล้วนะหมายเลขต่างๆเนี่ยนะคะ คือมันมันมี มันมันมี ข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดอะไรในตัวระบบไหมคะที่อาจจะได้ครับอ๋อ ครับ เกิดขึ้นได้กับกับคนที่ไปลงทะเบียนนะคะ
ครับ ในส่วนของบัตรประชาชนนะข้อมูลบนบัตรประชาชนที่ต้องกรอกลงทะเบียนเนี่ยมีอยู่มีอยู่หลายข้อมูลด้วยกันแล้ว ก็จากการที่เข้าไปตรวจสอบในระบบเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะทำไมพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนแล้วข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ยทำไมมีข้อผิดพลาดเยอะระบบเกิดข้อผิดพลาดจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลังจาค่ะ ค่ะ กที่เข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยต้องขอเรียนอย่างนี้ว่ามีหกเหตุผลหลักนะครับจากข้อมูลที่กรอกบนบัตรประชาชน

ตามที่ระบุไว้บนบัตรประชาชน เห็นภาพไหมครับนะตรงนี้ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับนะก็ขออนุญาตย้อนกลับไปตรงข้อแรกก่อนเรื่องของชื่อ นอกจากจะสะกดผิดนะครับ อีกอีกอันนึงเนี่ยที่ทำให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนไม่สำเร็จก็คือว่า พี่น้องหลายๆคนเนี่ยมีการใส่สรรพนามนำหน้าลงไปด้วยเค่ะ อ่าช่นนาย นางสาว นายแล้วก็ค่อยมาชื่อนะครับตรงนี้บอก อ่าอ่า

มีโค้ดนะครับนะพี่น้องประชาชนสับสนระหว่างมันเป็นตัวเลขศูนย์หรือว่าตัวพยัญชนะตัว โอนะครับข้อที่ห้านะครับก็คือ บนหน้าบัตรประชาชนตัวเลขสิบสามหลักนะครับอาจจะมีการใส่สลับตำแหน่งกันและ เหตุผลข้อสุดท้ายบัตรประชาชนของพี่น้องเนี่ยอาจจะหมดอายุไปแล้วและนำกับนำนำนำมากรอกทะเบียนในโคอา อา รงการโครงการเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ทำให้ฐานข้อมูล
ทางภาครัฐไม่มีข้อมูลอัปเดตของพี่น้องจึงไม่ประสบความสำเร็จครับ อ๋อเน้นเก่ากลับไปข้อสี่ค่ะเลขเลขศูนย์กับพยัญชนะตกลงยังไงอะคะ อ่าตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นเพราะว่าบางทีพี่น้องอาจจะใช้บัตรประชาชนมานานแล้วหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันอาจจะเริ่มเจือนจางนะครับเลือนเลือนจางออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยต้องดูให้ดีว่าไอ้ ไอ้ไอ้คำสะกดตรงนั้นเนี่ยมันคือเป็นเลขศูนย์หรือว่ามันเป็นตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว โอ กันแน่นะครับ

กรณีพิเศษนะครับเร่งด่วนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังดำเนินเรื่องให้เรียบร้อยแล้ว คือคือแปลว่าอะไรคะก็ใช้บัตรหมดอายุกรอกได้หรือว่าต้องไปทำบัตรใหม่อย่างรวดเร็วคะ สามารถครับเป็นการ ชั่วคราว ผ่านผ่านผ่านมาตรการนี้สามารถแล้วครับครับผม อันนี้ลงให้แล้วครับ อ๋อ อ๋อจะบอกว่าคือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องบัตรหมดอายุถูกไหมคะ แต่ทีนี้พอหลังเนี่ยอย่างตอนนี้เราคุยกันถ้าสมมติใครบัตรหมดอายุอยู่ยังยังไม่ต้องรีบไปทำใหม่คือ ใช่

ครับ ค่ะ ทีนี้มันมีลักษณะแบบนี้ค่ะในส่วนของคนที่ต้องการจะแก้ไขข้อมูลของตัวเองเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเป็นการไปกดยกเลิกทีนี้พอไปกดยกเลิกมันเท่ากับว่าก็เสียสิทธิ์ไม่สามารถจะเข้าสู่ระบบเพื่อกรอกได้ใหม่แล้วถูกไหมคะ ครับ

โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องของระบบด้วยเนาะระบบถูกดีไซน์มาไว้ตรงนั้นด้วยนั่นแหละสิครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดมีประเด็นนี้เนี่ยผมจะขอแนะนำพี่น้องประชาชนนะครับที่อาจจะกดยกเลิกไปโดยโดยโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ว่าให้ติดต่อไปที่ทางกระทรวงการคลังนะครับนะว่าว่าจะสามารถ แก้ปัญหาดังกล่าวให้กับพี่น้องไว้ได้อย่างไรนะครับ ครับ
หรือ นอกจาก กระทรวงการคลัง กระทรวงคลังเขาจะ เคืองเคืองไม่เข้าใจเราไหมคะ
ผมขออนุญาตฝากเบอร์ไว้นะครับนะฮะศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สี่ นะคะคุณผู้ชม อ่าของ ธนาคารกรุงไทยนะคะใช่ครับ ครับ

แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งในการนิยามของข้อมูลที่ถูกระบุในระบบก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคำถาม คือมันมันคือมันมีความหลากหลายยิบย่อยมากๆอย่างเงี้ยมันมันอาจจะ เกิดปัญหาขึ้นว่าบางคนควรจะได้สิทธิ์แต่ไม่ได้สิทธิ์ไหมคะดรชันกฤษ ครับครับ เอ่

ดูตามสิทธิ์แล้วเขาควรจะได้รับแต่การกรอกอย่างเมื่อวานนี้ยกตัวอย่างที่เราคุยกันการกรอกมันเป็นการกรอกแล้วโดนคัดทิ้งโดยระบบเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะมี ช่องทางลักษณะอย่างอื่นไหมคะ
แล้วก็ผมขอเรียนไว้ได้เลยนะครับให้พี่น้องประชาชนทุกคนสบายใจได้
รัฐบาลผ่านทางการนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เพราะฉะนั้น สมมุติว่าพี่น้องที่ได้รับสิทธิ์การเยียวยาและช่วยเหลือผ่าน
มาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับ ห้าพัน บาทนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และพี่น้องที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะมีมาตรการอื่นๆนะครับ มารองรับในอนาคตอันใกล้
ยกตัวอย่างเช่นมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาชุดที่สาม
ซึ่งตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีอุตมะกำลังเร่งสรุปเนื้อหารายละเอียด
เพื่อที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมครม.สำหรับพี่น้องประชาชน ผู้มีรายได้ต่ำ
ที่ได้รับผลกระทบแต่เข้าไม่ถึงในส่วนของเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม
รวมถึงพี่น้องกลุ่มเกษตรกรนะครับนะซึ่งมีอยู่ประมาณเก้าล้านครัวเรือนนะครับทั่วทั้งประเทศไทย
เอาล่ะ ถามว่า เอ๊ ทำอย่างไรดี ตอนนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นต้องใช้เงิน
รอไม่ถึงเนี่ยว่าชุดที่สามเนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่ ทำยังไง ห้าพัน บาทก็ไม่ได้
ผมขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ ณขณะนี้นะครับทางกระทรวงการคลังได้จัดเตรียม
โครงการสินเชื่อไว้สองประเภทให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องการใช้เงินเร่งด่วน
โครงการที่หนึ่งมีชื่อว่าโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน
โครงการนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสิน และธกส จะเตรียมวงเงินสินเชื่อไว้ สี่หมื่น ล้านบาท

เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถกู้ได้สูงสุดต่อคนเนี่ยที่ หนึ่งหมื่น บาท
และที่สำคัญครับ ไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆ

ไม่ต้องมีไม่ต้องมี
อีกโครงการหนึ่งโครงการสินเชื่อพิเศษ
โครงการสินเชื่อพิเศษเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะครับ
สามารถกู้ได้สูงสุดนะครับต่อคนนะครับห้าหมื่นบาท ค่ะ
สินเชื่อประเภทนี้จะเหมาะกับกลุ่มคนประเภทไหนครับ
กลุ่ม เจ้าของกิจการที่เป็น ผู้ค้าขายอิสระ
นะครับนะที่อาจจะอยู่นอกระบบประกันสังคมหรืออยู่ในระบบประกันสังคมก็ได้
รวมถึง พนักงานประจำนะครับที่มีหลักแหล่งนะครับ อ้างอิงได้ อ๋อค่ะค่ะ
เพราะสินเชื่อประเภทนี้เนี่ย จะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือคนค้ำประกันครับ
ผู้ช่วยคะเรียนขออนุญาตตัดจังหวะท่านนิดเดียวขออภัย
คืออันนั้นในกรณีถ้ากู้ไงคะ
แต่สมมุตินะคะถ้าดิฉันเป็นคนที่ลำบากอยู่แล้ว
ฉันจะไม่เข้าช่องนั้นทำไมฉันต้องไปเข้าช่องนั้นคะในเมื่อ
ต้องการจะได้ห้าพันคูณสามเดือนเป็นอย่างต่ำ
อันนั้นเอาเอาไว้ที่หลังทีนี้ขอกลับมาห้าพันสามเดือนนี้ก่อนเนี่ยนะคะ
คืออย่างเมื่อวานที่เราคุยกันค่ะดรชันกฤษว่า
กลุ่มคนที่เป็นลักษณะคนยิบย่อยอะค่ะ
กลุ่มคนแบบย่อยลงไปไม่ได้สังกัดบริษัท
ไม่ได้ทำก่อสร้างแต่ว่างานมันหดงานมันหาย
การที่อาจจะเป็นช่างไม้นะคะจะเป็นช่างฉาบ
ไม่แน่ใจว่าจะแบ่งเกลี่ยอาชีพยังไงได้บ้าง
คือคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าตัวเองคือก่อสร้าง
แต่จริงแล้วมันสามารถตีความว่าเขาเป็นคนรับจ้างอิสระก็ได้

ก็คือถ้าสมมุติเขากรอกว่าเขาก่อสร้างปุ๊บหายเลยถูกไหมคะ
อย่างนี้มันจะมีมันจะมีอะไรรองชั้นสองสำหรับคนกลุ่มนี้ไหมคะ
อย่างที่ผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทางเว็บไซต์
ตอนนี้กำลังมีฟังก์ชั่นใหม่ขึ้นมานะครับ
เป็นฟังก์ชันที่ทำให้พี่น้องที่กรอกข้อมูลไปก่อนหน้านี้แล้ว
อาจจะเกิดความเข้าใจผิดและกรอกข้อมูลผิด
สามารถที่จะกดเข้าไปเพื่อปรับเปลี่ยนนะครับ เนื้อหาในที่เกาะที่ที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ได้ครับ
แล้ว ปุ่มปุ่มปุ่มมันจะมาเมื่อไหร่คะ

มันจะมาให้คลิกเข้าไปกรอกเมื่อไหร่คะ
ลองเข้าไปเช็คนะครับผมไม่มั่นใจว่าวันนี้ กลุ่มนี้เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วหรือยังนะครับ

คืออย่างนี้ค่ะคือเรียนเห็นมีอันใหม่ที่มาของวันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นการแก้เลขบัญชีนะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการพูดถึงสามลักษณะนะคะ
คือได้รับสิทธิ์นะคะแล้วก็รอที่เงินจะโอนเข้ามาแล้วก็อยู่ระหว่างการคัดกรองนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงข้อมูลบัตรไม่ถูกต้องนะคะก็สามารถจะลงทะเบียนใหม่ได้
ทีนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าคือบางคนมันอยู่ที่การเข้าไปเลือกอาชีพอะค่ะ
อันนี้ซึ่งอันนี้กระทรวงคลังคงได้คุยกันแล้วใช่ไหมคะ
ว่ามันอาจจะมีลักษณะของการนิยามตัวเองว่าเอ๊ะอันไหนเข้าไม่เข้าเนี่ยนะคะ
อาจจะมีเหมือนกับยังไงอะเขาเรียกอะไรอะมารอบสองคือแบบรองเอาไว้อีกที
สำหรับใครที่ร่วงลงมาจากการกรองชุดแรก โดยโดยหลักการจะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ครับ
อันนี้อันนี้ประเด็นนี้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่า
ถ้าเกิดถ้าเกิดทางระบบเอ่อ เอ ไอ เนี่ยคัดกรองแล้วว่าคุณสมบัติไม่ตรงตาม
เกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับจะไม่สามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ
นะอันนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นคำนิยามที่ถูกจำกัดขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยของระบบนะครับ
ดร ชังกฤษคะ ดิฉันมี คำถามจะถามอีกค่ะ นะเพราะฉะนั้นครับ

ดิฉัน เป็นรายย่อยดิฉันเป็น ลูกมืออ่าดิฉันเป็น ลูกจ้างของ คนที่รับงานก่อสร้างมาแบบรายย่อยเลยนะคะ ครับ อืมอืม
แล้วดิฉันไปลงว่าดิฉันเป็นคนทำงานก่อสร้างเนี่ย
แต่จริงแล้วเนี่ยช่องถ้าเราบอกว่าเราแบบรับจ้าง
หรือไม่ได้เข้าว่าเป็นก่อสร้างอย่างนี้
มันจะเข้าระบบได้แล้วก็ได้เงินทันทีถูกไหมคะ

จะช่วยดิฉันยังไงได้บ้างคะ
ดิฉันก็อยากได้นะก็แค่กรอกอีกแบบนึงแค่นั้นเอง
เข้าใจประเด็นของคุณจอมขวัญและของพี่น้องประชาชน
ผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ครับนะครับ
พี่น้องประชาชนทุกท่านครับผมทราบครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
พี่น้องกำลังประสบปัญหาแล้วก็เผชิญกับภาวะนะครับ
ที่รายรับอาจจะลดน้อยลงนะครับหรือว่า บางสถานประกอบการเนี่ย
อาจจะถูกระงับนะครับนะทำให้ทำให้ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่มีงานทำเป็
เป็นเป็นเวลาชั่วคราวนะครับผมต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ
ในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ
พี่น้องจำกันได้นะครับ ตอนที่โควิดกำลังเริ่มระบาดนะครับนะ
หลายเมืองหลายจังหวัดประกาศปิดตัว หลังจากนั้นก็ส่งผลครับว่า
สถานประกอบการต่างๆสถานบันเทิงต่างๆสถานบริการต่างๆ
ขอความร่วมมืองดการงดการรวมตัวกันนะครับ
ดรชังกิจคะขออนุญาตค่ะขออนุญาตเรียนขอกลับมาที่คำถามนี้
แล้วเนี่ยเราไม่ได้มีสังกัดไม่ได้มีการลงทะเบียนอะไรชัดเจนจริงเราอาจจะลงเป็นลักษณะของอย่างอื่นที่
มันเข้าเข้าเกณฑ์ก็ได้เนี่ยดิฉันไม่มีโอกาสที่สองแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดได้รับข้อความว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ ไม่สามารถที่จะลงมากรอกครั้งที่สองได้ครับถูกต้องครับ
ทีนี้ขออีกคำถามหนึ่งสั้นค่ะมีกรณีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ที่ที่ได้รับ ทั้งการช่วยเหลือจากทางประกันสังคมแล้วก็ได้รับทั้งการเข้า
โครงการห้าพันสามเดือนที่ว่านี้เนี่ยจริงแล้วโดยหลักการคนคนเดียว
จะได้แค่หนึ่งทางเท่านั้นถูกไหมคะ ถูกต้องถูกต้องครับ
ซึ่งสมมุตินะคะว่าถ้าเขาเกิดได้มา
ทางอย่างที่ว่าที่ตามที่เป็นข่าวจริงเนี่ยหลังจากนี้ยังไงคะเขา

แล้วนี่มันเป็นความผิดของใครล่ะคะ
อันนี้เอ่อก็อาจจะไม่ใช่ความผิดเอ่อ
ว่าตอนที่เขากรอกลงทะเบียนเนี่ยผ่าน
นะครับอันนี้เนี่ยต้องต้องขออนุญาตเข้ามาตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดเนี่ยข้อมูลที่กรอกลงทะเบียนมาเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ
หรือว่าทำให้เขาเนี่ยเอ่อทำให้ระบบเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเขามีช่องทางรายรับเอ่อ
ช่องทางนี้ช่องทางเดียว ซึ่งสิทธิอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้แสดงความประสงค์ที่ขอเข้าไปร่วมด้วยแล้วเนี่ย
นะครับนะอันนี้ก็ต้องขอขอขอขอคืนเงินนะครับ ห้าพัน บาทครับ ค่ะเอาละค่ะดรชาญกิจ
อย่างไรก็แล้วแต่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดแต่เดี๋ยวเราคงได้วนมาเจอกันอีกนะคะ
ขอบคุณผู้ช่วยตอน นี้ก่อนนะคะ สวัสดี ค่ะ ได้ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดี หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ